เล่าข่าวแต่เรื่องดีของบ้านพี่นุ้ย

โดยเฉพาะที่วัดเขาหลักชัยนครสวรรค์

ศรีภรรยาของพี่หนุ้ยเขาเป็นคนก่อนวันนะ
พรนครสวรรค์
ทั้งคู่ก็เลยมักจะจับมือกันทำบุญ แล้วก็เป็นสะพานบุญช่วยพัฒนาวัดในจังหวัดบ้านเกิดอยู่เป็นประจำ
เมื่อปลายปีที่แล้วนำเงินส่วนตัวนะแล้วก็เงินบริจาคที่ได้จากพี่น้องในวงการแล้วก็แฟนคลับ
กว่าสองแสนบาทคุณดูเยอะนะไปซื้อวอลเปเปอร์มาติดผนังโบสถ์ไม่ต้องมาทาสงทาสีเสียเวลานะฮะ
จัดให้เลยที่วัดแห่งนี้สวยสดงดงามโดยพี่นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐเรา
บอกว่าวัดแห่งนี้นะพี่นุ้ยแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยตั้งใจจะช่วยสร้างโบสถ์เพราะว่าอยากให้ชาวบ้านเขาหลักชัยเนี่ย
จังหวัดนครสวรรค์ได้ใช้ประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาคุณผู้ชม เริ่มตั้งแต่ขุดบ่อซื้อดินไปถมหนุนโบสถ์ให้ด้วยนะ
เดี๋ยวแบบจะได้ไม่น้ำทงน้ำท่วมนะโบสถ์จะได้อยู่แบบหลักดี
แล้วไม่ใช่แค่พี่นุ้ยคนเดียวที่แบบว่าในส่วนของเงินบริจาคคุณผู้ชม
เพื่อนพี่น้องในวงการเยอะแยะเลยแล้วก็แฟนคลับ
รวมไปถึงหลวงตาสินทรัพย์ค่ะที่ล่าสุดเนี่ย
ปัจจัยมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณหลวงตาสินทรัพย์มากท่านช่วยมาสองแสนบาท
ที่จะเทปูนรอบโบสถ์แล้วก็จะวางพระพุทธเสมา
ก็จะไปทำเนี่ยโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จนะฮะพี่ว่ากลางปีนี้เสร็จแน่นอน
มีโอกาสทำเกี่ยวกับบุญพวกเราก็จะทำ
เราก็ยังไม่ได้ตั้งตั้งเป้าอะไรตั้งสายัน

ต่อขอให้มันเป็นวันต่อวันไปกันแล้วกันมีอะไรเข้ามาแล้วก็ค่อยทำกันไป
ที่ไหนทำได้เราก็ทำหมดอะ เอออะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
ติดวอลเปเปอร์มาแล้วโบสถ์สวยมากนะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่
ใช่แล้วค่ะเห็นพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะ
ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะไม่ใช่แค่กับสังคมแต่กับเพื่อนตลกด้วยกันเนี่ย
พี่นุ้ยเนี่ยถือว่ามีน้ำใจหยิบยื่นความช่วยเหลือตลอด